เนื้อหอมจริงนะคะแล้วก็หยิบจับทำอะไรคือปังไปหมดค่ะ
พูดถึงเรื่องหัวใจเขาบ้างอย่างที่ทราบเขาเป็นโสดนะคะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วกับคุณแกรนแต่ว่าก็มีภาพแห่งความประทับใจภาพหนึ่ง
เรื่องราวเรื่องหนึ่งนะคะก็เนี่ยแหละค่ะหลายคนชื่นชมโมเมนต์นี้นะคะ
เป็นโมเมนต์ที่สาวแกรนเนี่ยโพสต์ทวิตเตอร์ชื่นชมเด่นคุณ
ว่ามีพัฒนาการทางด้านการแสดงเล่นละครดีขึ้นเรื่อยเห็นไหมเลิกกันแล้วไม่จำเป็นต้องโกรธกันนะ

งานนี้นะคะทำเอาแฟนคลับปรบมือให้กับความน่ารักของสาวแกรนเลยล่ะค่ะ
ซึ่งเด่นคุณก็เปิดใจนะคะว่าเอาจริงพี่ผมก็รู้สึกดีนะที่แกรนให้กำลังใจผมแบบนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาก็เคยได้ปรึกษาเรื่องงานเรื่องการแสดงนะคะ
แต่ยืนยันกับพี่แจ๊กรีนเลยนะคะว่าพี่คงไม่ได้คืนดีกันแล้วล่ะ
มันผ่านช่วงเวลาแบบว่าประสานใจกันแล้ว

แล้วเด่นคุณยืนยันด้วยนะคะว่าตอนนี้โสดอยู่ในโหมดเลี้ยงลูก

ลูกมาจากไหนหรือว่าแบบเอาโทษนะคะเจ้าฟ้าพรซุกลูกหรือเปล่า
ปรากฏว่าเป็นน้องหมาแล้วน้องหมาชื่อลูกจริงด้วย
ฟังเสียงเจ้าฟ้าพรเด่นคุณหน่อยนะคะ
หล่อจังเลย โสดครับ โสด คงไม่ได้ return แล้วครับนานขนาดนี้ คนคุยไม่มี ฮะ ค่ะ อยู่กับไผ่นะคะ
อยู่กับหมาอยู่กับลูกหมาหมาผมชื่อ
ลูก นะคะอยู่กับน้องหมาชื่อลูกนะคะ
พี่ก็เลยว่าสัมภาษณ์เสร็จก็เลยสมัครเลยค่ะ
เป็นคนไปเลี้ยงน้องหมาเขาอีกที
แล้วตั้งชื่อตัวเองว่าแม่ ว้าย

เหรอ หยอกหยอกแม่ของลูกมโนอีกแล้ว
อะไรแปลกอะลี่ มีใครแปลกคะตรงนี้ คุณผู้ชม